ให้คนสามารถเดินทางได้บ้าง

เริ่มมาเปิดให้ได้มากขึ้น

เจ้าตัวนี้มันก็อัดอั้นเหมือนกัน

แต่ประเด็นคือไก่ติดรถมา

คุณผู้ชมมันมันไม่ใช่ใกล้เลยนะ
ไก่ตัวนี้มันมาจากอายุทยา
มากับเจ้าของแล้วไปเที่ยวบางแสนกับเจ้าของ
โดยที่เจ้าของไม่รู้จอดรถปุ๊บ

หลายคนก็มีคำถามเดี๋ยวจะเฉลยว่ามายังไง
มันเกาะรถมาหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโล
จากอำเภอท่ามเรือพระนครศรีอายุทยา

เจ้าของขับรถมาสองชั่วโมงกว่า

เจ้าของงงจอดรถปุ๊บไอ้เจ้าไก่แจ้
ตัวนี้มันเดินออกมาใต้ท้องรถ
ของแบบเฮ้ยคุ้นเหมือนไก่ที่บ้านเลยฮะ

เห็นไหมครับ

มันจะเป็นห่วงไข่มันหรือเปล่าหรือยังไง
แต่มันเกาะมาสองชั่วโมงกว่าไม่
หล่นทั้งไก่ทั้งไข่ เออ โอ้โห
ยอดมากเจ้าไก่แจ้ตัวนี้นะเป็นไก่แจ้พันธุ์สีดอกหมากนะฮะคุณผู้ชมนะเจ้า
ของรถบอกโอ๊ยกลับบ้านไม่รู้ทำไมมาเที่ยวกันแบบนี้ไม่บอกไม่กล่าวเลย
สุดท้ายเจ้าของก็จับใส่กล่องให้มันนอนอยู่หลังรถ
ไปเที่ยวด้วยกันไม่เป็นไรอยากไปบางแสนก็ไปกับแม่แล้วกันลูก
ว่าอย่างนั้นนะฮะแต่คราวนี้ไม่จบแค่นี้ครับ
พอโพสต์คลิปไปคุณผู้ชมมันมีความประหลาดเหนือความคาดหมายที่ไก่จะมาได้
คนดูบอกคุณพี่ขอทะเบียนรถคุณพี่หน่อย
ถ้าไก่จะเกาะมาขนาดนี้เจ้าของโพสต์ให้นี่เจ็ดสี่หกนะฮะ
หลายคนก็วิเคราะห์ถ้าไก่
สมมุติถ้าเกิดเราฝันเห็นไก่ตามตำราคือมันจะเกี่ยวข้องกับเลขเก้า

ไข่กลมเอ๊ะมันก็สูตรหรือเปล่า

แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนี้แล้วกัน
สุดท้ายเจ้าไก่ปลอดภัยเจ้าไข่ก็ยังรอดอยู่เป็นฟองอยู่

ไงมายังไงมีไข่มาอีกต่างหาก อยากไปเที่ยวบางแสนหรือเปล่า
หนอนเบื่อแล้วอยากกินซีฟู้ด

ไม่รู้จะไปออกไข่อยู่บางแสนหรือเปล่า